ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายในวันนี้
เราจะมาพูดคุยวิเคราะห์กันต่อเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
หลังจากนายมีชัยมริชุพันธ์ประธานกรทมีการนำทีมออกไปแถลงให้กับสื่อมวลชน
และทุกคนได้รับทราบกันเมื่อวานนี้
มาดูกันว่าหลังจากมีการเผยแพร่ไปแล้วใครมีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างนะครับ

ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ

ถ้าภาษาคนทำหนังสือเขาบอกปิดเล่มแล้วเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญ
จากนี้ไป ทางเดินของร่างรัฐธรรมนูลไปไหนต่อครับ
เดินไปสู่โหมดของการทำประชามติครับ
อาจารย์มีชัยบอกว่าว่าจะสรุปเนื้อหา ที่เป็นเล่ม
ส่งให้กรกตไปแจกจ่ายให้ประชาชนอย่างทั่วถึง
มีคำว่าอย่างทั่วถึงด้วย อย่างทั่วถึงนั่นเป็นยังไงล่ะครับ

ต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านพิมพ์แจกทุกบ้าน
แต่ว่าล่าสุด ที่เป็นข้อตกลงและน่าจะประกาศวันพรุ่งนี้ก็คือว่า

แจกครั้งแรกเนี่ยสองล้าน เอาตัวจริงของร่างรัฐธรรมนูลนี่แหละครับ
ล้าน สองล้านนี่ไปที่ไหนล่ะครับ
ไปตามห้องสมุด ไปตามโรงพยาบาล ไปตามโรงเรียน ไปตามชุมชนห้องสมุดอะไรต่างๆเนี่ย
เขาไปดูกันมาแล้วประมาณสองล้านฉบับ
ร่างตัวจริงนะฮะร่างที่ไม่มีเนื้อหาไม่มีคำอธิบายอะไรเลย
ร่างดิบนี่แหละ ส่งไปสองล้านแรก
ถัดไปสักพักหนึ่งจะส่งไปอีกหกล้านฉบับ
ล้านเนี่ยฝ่ายที่รับที่เดิมนั่นแหละครับ
แต่หกล้านนี้เป็นสรุปเนื้อหา เป็นการสรุปอธิบายเนื้อหาสำคัญสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญ
ล้านแรกนี่ไปดิบเลยครับ มาตรานี้ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น
ล้านหลังนี่มีคำอธิบายประกอบ
แล้วพอใกล้ๆจะมีการลงประชามติแจกไปอีกสิบเจ็ดล้าน
ล้านนี่ก็เหมือนกับว่าแจกไปเตือนประชาชนว่าวันที่เจ็ดสิงหาต้องไปลงประชามติแล้วนะ
ฉะนั้นก็อ้าวดูรัฐธรรมนูญเสียอีกทีหนึ่งคราวนี้ส่งไปสิบเจ็ดล้านฉบับ
ทั้งหมดเนี่ยใช้เงินสองร้อยล้านนะครับ
ที่คิดว่าจะใช้แปดร้อยล้านเนี่ยเหลือสองร้อยล้านแล้วถ้าใช้วิธีการนี้
มีคำถามว่า ทำไมต้องแจก
แจกแล้วมีคนอ่านไหม แน่นอนล่ะครับ
ตอบได้เลยว่าร่างรัฐมนูลที่ส่งไปเนี่ยจะมีคนอ่านน้อยมากครับ

แต่ว่านี่มันเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งของกระบวนการทำประชามติ
เพราะถ้าไม่แจกจะมีคนว่าได้ว่า
คุณจะไปถามเขาว่ารับหรือไม่รับ
ไม่ส่งรายละเอียดให้เขาดูมันก็ผิดขั้นตอน
ปัญหาก็คือส่งไปอย่างที่บอกครับ
ใครที่ไหนจะมานั่งอ่านร่างรัฐมนูล
ต่อให้มีฉบับคำอธิบาย ตามไปก็ไม่มีคนอ่าน
อันนี้ไม่ต้องมาเถียงเลยเป็นไปตามนี้อยู่แล้ว

มันเป็นคันลองที่จะต้องเดินไปตามนั้น
เมื่อเราคิดว่าจะมีประชาธิปไตย
จะทำประชามติมันก็ต้องมีต้นทุน
อันนี้ต้องทำใจให้ได้ว่า คนไม่ได้อ่านที่แจกไปหรอก
คนที่จะลงประชามตินั้นเนี่ยเขาลงตามอะไรล่ะครับ
เขาลงตามสื่อที่เขาได้รับเขาได้ฟังมา
เขาเชื่อคนนั้นเขาเชื่อฝ่ายนี้เขาไม่เชื่อฝ่ายนี้
เขาเชื่อฝ่ายคอสชเขาเชื่อฝ่ายร่างรัฐมนูล

สุดท้ายขึ้นมาเขาไปลงประชามติกันตามนั้น

แต่ว่าเอาเถอะ เมื่อจะต้องแจกจ่ายกันก็ต้องยอมรับว่า
อย่าไปเสียดายเงิน เพราะประชาธิปไตยต้องมีต้นทุน
จากนั้นไปจะทำยังไงอีก
คณะกรรมการร่างบอกว่าจะเริ่มทยอยเดินสาย
ไปทำความเข้าใจอธิบายกับประชาชน
ถึงเรื่องของร่างรัฐมนูล
อันนี้ก็เป็นพิธีกรรมอีกครับ
เป็นสิ่งที่ต้องทำแต่อย่าหวังผลในผลลัพธ์
เป็นสิ่งที่ต้องทำแต่อย่าหวังผลในผลลัพธ์
ก็คือว่า คณะกรรมธิการร่างรัฐมนูลเดินทางไป
ทางจังหวัดไหนที่มีเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ต้องไปทำ

ไปปล่อยให้มานั่งกันหลงเหรงไม่ได้เสียฟอร์ม
ทางจังหวัดอบจอบตไม่รู้ล่ะ
เขาต้องหาเงินหาคนไปฟัง
ให้มันดูดีหน่อยไปเช่าห้องโรงแรม

ชาวบ้านทั่วไปใครก็จะไปฟังเรื่องรัฐมนูลนะครับ
สุดท้ายขึ้นมาเนี่ยหนีไม่พ้น ต้องเกณฑ์ข้าราชการใต้สังกัดนั่นแหละ
หน่วยนั้นเอามาสิบคนหน่วยนี้ห้าคนหน่วยนั้นสิบคนหน่วยนี้ยี่สิบคน
ไปฟังกรรมการร่างชี้แจงเรื่องรัฐมนูลกัน
มันก็ดูดีล่ะครับโอ้ยมีคนมาฟังเยอะ
แต่ว่าคนที่มาฟังก็คือถูกเกณฑ์ไปฟัง
แล้วเขาก็เขาก็พออยู่รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องไปฟังอะไร
อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ต้องทำไม่ทำไม่ได้
เดี๋ยวจะหาว่ากรรมการร่างไม่ไปอธิบายกับประชาชน
ไม่ครบขั้นตอนไม่เป็นไปตามคันลอง
ฉะนั้น กรรมการร่างก็จะต้องเดินสายไปอย่างที่ว่า
สุดท้ายขึ้นมาก็เปลืองเงินเปล่าครับ
เสียเงินค่าเครื่องบินค่าเดินทางของคณะกรรมการร่าง
ถ้าเป็นค่าถ้าต้องไปที่โรงแรมก็เสียค่าเช่าโรงแรม
ต้องมีอาหารเลี้ยงด้วย
สุดท้ายขึ้นมาก็เสร็จพิธีกรรม
ถือว่าได้ไปทำความเข้าใจกับประชาชนแล้ว
แต่ว่าจะได้ผลตามเจตนารมณ์หรือไม่
ว่าประชาชนทุกภาคส่วนเขามาฟังนะ อ๋อฟังแล้วเป็นอย่างนี้อ๋อฟังแล้ว

ที่มาสวสสเป็นอย่างนี้เออที่มานายกเป็นอย่างนี้

แต่ทั้งหมดผมเน้นอีกทีนึงว่า
นี่เป็นต้นทุนของระบบประชาธิปไตย
ใครจะว่าเสียเงินเปล่าเขาไม่ทำก็ไม่ได้
ทีนี้มาถึงว่าแล้ว แล้วประชาชน จะไปลงประชามติ

รัฐมนูลฉบับนี้เป็นฉบับปราบโกง
ถึงแม้มันยังเห็นไม่ชัดว่าตรงไหนประโยคไหนมาตราไหนที่ปราบโกง

ทิศทางที่ฟังจากคอสชก็คือว่ารัฐมนูลฉบับนี้
คุมอำนาจของฝ่ายการเมืองเอาไว้ก่อน สี่ห้า ปี
ปล่อยให้เลือกตั้งเข้ามาแต่ว่าอำนาจของฝ่ายการเมือง
จะถูกลดทอนจะถูกควบคุม
มีสวสองร้อยห้าสิบจากการสัญหานี่แหละครับ
เรียกง่ายก็คือว่า กระบวนการคอสช.
กระบวนการผู้มีอำนาจในปัจจุบัน เขายังไม่ปล่อยมือให้นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งโดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เข้ามามีอำนาจเหมือนเดิมเหมือนเก่ายังครับ อย่างน้อยขอไว้ สี่ห้า ปี
ก็เดี๋ยวนักการเมืองเข้ามาไม่มีอะไรควบคุมไม่มีอะไรกำกับปล่อยอำนาจเต็มที่
ประเทศไทยก็กลับไปเหมือนเดิมอีก นี่คือคำอธิบาย ของฝ่าย คอสช.
ฝ่ายผู้มีอำนาจและฝ่ายที่ร่างรัฐมนูล
ฝ่ายการเมือง แน่นอนครับเขาบอกว่ารัฐธรรมนูญแบบนี้ ไม่เป็นประชาธิปไตย
ขัดกับหลักการประชาธิปไตย ขัดกับหลักการที่ว่าประชาชนเป็นใหญ่
ประชาธิปไตยแปลว่าประชาชนเป็นใหญ่เอาเป็นใหญ่ยังไงล่ะครับ
สวก็มาจากการสัญหาจากการแต่งตั้งอำนาจของประชาชนที่ผ่านสสไป
ก็ถูกควบคุมกำกับในระดับหนึ่งไปพิจารณางบประมาณอะไรก็ไม่ได้
ไปเรื่อง ไปทำโน่นทำนี่เหมือนที่เคยทำก็ไม่ได้
นี่นักการเมืองเขาว่า ช่วงระยะหลายเดือนที่ผ่านมา
ประชาชนก็บริโภคสื่อแบบนี้ครับหูข้างนี้ฟังเหตุผลของคอสช.
ของคนร่างรัฐมนูลหูข้างนี้ฟังเหตุผลของนักการเมือง
ตรงนี้เท่านั้นแหละครับที่เป็นดุลยพินิษฐ์ของประชาชน
ที่จะตัดสินใจว่าจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าจะพิมพ์สองล้านฉบับแรกหกล้านฉบับที่สอง
แล้วก็สิบเจ็ดล้านฉบับที่เขาไม่ได้ไปลงมติตามนั้น
เขาไม่ได้ไปลงมติหลังจากอ่านร่างรัฐมนูลแล้ว
หรือเขาไม่ได้ไปลงร่างรับรับหรือไม่รับ
หลังจากได้ฟังกรรมธิการล่างแล้ว
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่กระบวนการขั้นตอน เรื่องนี้จะต้องตามไปดู
มีนิดเดียวเท่านั้นแหละครับมีคนบอกผมว่า
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสื่อไปนำเสนอ
แต่เรื่องของสิทธิของนักการเมือง
เรื่องของที่มาสวที่มาสอสอที่มานายก
ที่จริงแล้วเนี่ยสิทธิของประชาชน
พลเมืองทั่วไปเนี่ย ไม่ค่อยมีใครพูดถึงครับ
สิทธิของประชาชนพลเมืองสิทธิชุมชน
สิทธิเสรีภาพด้านต่างๆดีนะครับ
เพียงแต่ว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ถูกไม่หยิบมาเป็นข่าว
หลายเดือนที่ผ่านมาก็ อยู่กันจ่อกันอยู่ที่ว่าสวมาจากไหนนายกมาจากไหน
สสทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้องค์กรอิสระทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้
ก็วนอยู่แค่นี้ แต่ลึกๆแล้วไปดูสิครับ
รัฐมนูลฉบับนี้ ถ้าจะอ่านกันเนี่ยถ้าจะลงคะแนนกันให้ดูด้วย
สิทธิเสรีภาพของประชาชนก็ดีนะครับสิทธิของชุมชนก็ดีนะครับ
เสรีภาพด้านอื่นๆไม่ถูกลิดรอนเลยครับเพียงแต่ว่าไม่มีใครนำมาพูดถึง
พูดถึงกันแต่เรื่องการมงการเมืองสวสสที่มานายกเท่านั้นแหละครับ
วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคุณกอล์ฟคุณดาวครับ ครับ ครับมี เรื่องกังวลหลายเรื่องนะครับ
เพราะว่าแจกไปน้อยคนจะอ่านเลือกเชื่อตามสื่อที่เสพไป
ถ้าเกิดลงคะแนนเสียงไปประชามติไปจะสมบูรณ์ไหมฮะฉบับอย่างนี้
ก็มันเป็นพิธีกรรมเราไม่มีทางเลือกอย่างอื่นครับสองร้อยล้านต้องยอมเสีย
จริงมีคนบอกโอ้ยสองร้อยล้านเอาไปสร้างโรงเรียนได้ตั้งหลายหลัง แต่จะทำยังไง ค่ะ
ขอบคุณครับ อย่างที่บอกไปว่าประชาธิปไตยต้องมีต้นทุน
ต้องลงทุนเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้แล้วก็ออกมาลงเสียงประชามติกันนะครับ ค่ะ